ยังเหรอ ไว้เราเชย ยัง ค่ะ

แต่คราวนี้เนี่ยพอหลอกไม่สำเร็จ
หลอกไม่สำเร็จเหยื่อเป็นผู้หญิง

เดี๋ยวรอ
แอดไลน์ไปแล้วเธอส่งรูปเธอมาให้เรานะ

ได้ได้ไม่ใช่ว่าส่งรูปแล้วเอาไปแจ้งความนะนี่ไม่เอา

คะ ได้

หรือว่าไง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพิกัดมาเลยครับ จะกลับที่ไหนคะ

ผมขอขอขอขอจีบปกติได้ไหม ได้

จิตต้องแข็งแบบพี่ผู้หญิงคนนี้
บอกว่าเธอติดหนี้บัตรเครดิตนะ
ก็เลยใช้คำพูดในลักษณะคุกคามทางเพศ
จะขอกัดของสงวนบ้างนะ
ของสงวนมีทั้งอวัยวะเพศแล้วก็ที่หน้าอก

เธอก็เลยบอกว่าปั่นกลับซะเลย

คือเธอออกอุบายบอกว่าโอ้ยนี่ถูกใจอะ
คุยกันถูกคออยากจะสารสัมพันธ์

ขอไลน์ส่วนตัวได้ไหม
ได้ข้อมูลจากมิจฉาชีพมาบ้างบางส่วน
ก็เลยเอาข้อมูลที่ได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
อกจากนี้นะฮะยังได้คลิปมาโพสต์เตือนภัยสังคมด้วย
ให้คนทั่วไปมันเพิ่มความระมัดระวังนะจ๊ะ
อย่าหลงเชื่อพวกมันนะจ๊ะ
โทรไปหาคนนี้ อาจารย์เผ่าทองทองเจือ
ทอง ค่ะ โอ้โห
คือท่านเป็นอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยผู้เชี่ยวชาญ
ด้านโบราณคดีพิธีกรฝีปากกล้า
อุ้ย อุ้ย ไม่ไม่ไม่มี

นามสกุลก็ได้ค่ะดิฉันทำการตรวจสอบให้นะคะ ค่ะ เนื่องจากพัสดุมันมีสิ่งเข้าข่ายผิดกฎหมายค่ะคุณลูกค้า ตรงนี้ทางเราจึงทำการจัดส่งให้คุณลูกค้าไม่ได้ค่ะ อ๋อสงสัยส่งปลอมไปนะ

ส่งปลอมไปไม่ทราบว่าจะส่งได้หรือเปล่าฮะ
คนที่พูดอยู่ด้วยนี่ชอบอะไรฮะ
ชอบปลอมหรือชอบปลอมจะได้ส่งไปให้ถูกต้องเลย
หลอกลวงมนุษย์ชาวบ้านกิน อีสิ้นคิด อีสิ้นไร้ไม้ตอก อีสมองกวง อีโป

ขนาดนี้ยังฟังรู้เรื่องอีกเหรอ ถูกใจค่ะ ค่ะ ถูกใจใช่ไหม นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ทุกวันนี้นะถ้าโทรมาแบบนี้รู้ไว้เลยว่ามันหลอก
มันหลอกแล้วถ้าจะหยอกพอหอมปากหอมคอแล้วก็วางสายทิ้งซะ

ให้มันเสียประสาทบ้าง เออ ค่ะ ค่ะ นี่นี่ต้องเก็บค่าคอมเอาไว้รักษาจิตเวชแล้วเนี่ย ยอดเยี่ยมครับ
จังเนี่ย คนนั้น อยากให้ลองโทรไปหาลุงตู่ดู จริงๆอยากรู้ว่านายกโดนบ้างหรือยัง โอ้โห
จะรับมือยังไง ใช่ แล้วท่านจะมีวิธีแก้ปัญหายังไง
ใช่ค่ะท่านเก่งท่านมีวิธีรับมืออยู่แล้วนะคะ